คือเขาบอกว่ามีอดีตพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อคนหนึ่ง
ผันตัวมาขายของแล้วเธอบอกว่าโอ้โห
ขายดิบขายดีมากแล้วเธอขายอะไรอย่ารอช้าตามไปเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมแค่เห็นภาพ
โอ้ยไหลแล้วไส้แตกไส้แน่นน่ะน่ากินมาก
ไม่ได้มีดีแค่ไส้แน่นอนนะคะไปถามแม่ค้ากันสักหน่อยดีกว่า
เขาชื่อว่าคุณพันชิตาสุธิโรธนันนะคะ
เธอเป็นเจ้าของร้านกล้วยปิ้งร้านนี้นี่แหละ
ร้านนี้อยู่ที่บริเวณหลังวัดเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เธอเนี่ยเคยเป็นอดีตพนักงานในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ออกจากงานมานะคะก็เลยคิดว่าอ้าวช่วงโควิดแบบนี้น่าจะหาอะไรขายนะ
ถ้าจะขายได้ ก็เลยตัดสินใจว่าลองมาขายของแบบนี้
จบเลยจบที่การขายกล้วยปิ้งไส้แตกนี่แหละ
เพราะเขาบอกว่าแถวบ้านเขาเนี่ยแถวย่านนี้เนี่ยนะ
มันยังไม่มีใครขายแบบนี้เธอก็เลยตัดสินใจอ้าวเธอขายนี่แหละนะคะ
ขั้นตอนวิธีการทำเธอเล่าให้ฟังว่าจะต้องใช้กล้วยแบบห่ามนะ
สุกมากไม่ได้กล้วยจะต้องมีความแข็งนิดนึง
เอามาย่างก่อนให้หอมก่อนนะคะจากนั้นก็ผ่ากลางผ่าปั๊บ
นำไส้ต่างมายัดลงไปเลยไม่ว่าจะเป็นไส้มันม่วง
ไส้เผือกฝอยทองทองหยอดมะพร้าวข้าวโพดสังขยา
โอ้ยเยอะแยะมาก เยอะมาก เยอะจริง
และทีเด็ดที่เขาบอกว่าทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก็คือ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาบอกว่าเขาศึกษาการทำเนี่ย
มันคืออารมณ์ของน้ำกะทิเคี่ยวกับน้ำตาลแล้วก็มีเนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวหอมก็เลยกลายเป็นสูตรของตัวเองในที่สุดเลยนะคะ
จากนั้นทางร้านเขาก็มีอีกเมนูก็คือเป็นกล้วยปิ้งธรรมดาแบบโบราณ
บางคนอยากทานแบบโบราณแบบลาดน้ำเชื่อมน้ำจิ้มแบบนี้
ก็ได้อร่อยเหมือนกันเพราะว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของเขาคือไอ้ตัวน้ำจิ้มนั่นแหละ ถูกต้อง

ปัจจุบันเนี่ยคุณพันชิตาเธอคิดค้นกล้วยปิ้งเบรกแตกมาด้วย
แล้วก็โพสต์ขายในสื่อโซเชียลมาเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
เธอบอกว่ายอดสั่งโอ้โหเพียบเลยทำแทบไม่ทันเลยค่ะ
ตอนนี้คุณพันชิตาก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะบอกว่าคนที่เจอพิษโควิดสิบเก้าเนี่ย
เจอแบบเธอเนี่ยฟังเธอนะอย่าท้อเป็นอันขาดนะคะ
หาสิ่งใหม่ต่อยอดอะไรให้กับสินค้าของเราเพิ่มจุดขายเพิ่มไอเดียเข้าไปนะคะ
สู้ต่อไปรับรองว่ามันมีหนทางแน่นอนนะคะและเธอขายถูกด้วยกล่องละสี่สิบบาท
ทุกแบบทุกเมนูไปลองชิมกันได้นะจ๊ะใครอยู่แถวนั้นก็แวะเวียนกันไปอุดหนุนหน่อยจ้า